พาคุณผู้ชมไปกินอีกหนึ่งเมนูน่ารับประทาน

แล้วก็ไม่ได้อยู่ไกลด้วยนะคะแถวเมืองทองธานี

ตลอดกินวันนี้เราจะพาไปบุกร้านก๋วยเตี๋ยวหัวใจคันทรีกันหน่อยค่ะ
เป็นร้านที่ใช้สูตรก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับแท้จากสุโขทัย
ที่ตกทอดมาจากคุณพ่อเจ้าของร้าน
ที่เป็นคนสุโขทัยแท้เลยล่ะค่ะ
และแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็คือ
การใส่ถั่วฝักยาวกากหมู
มีรสหวานนำจากน้ำตาลปี๊บ

เขาจะใช้ลูกรอกที่หาทานได้ยากในก๋วยเตี๋ยว

จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน
กับร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคันทรี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคันที่นะคะ
ร้านนี้เนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่ใส่ลูกลอก

โดยที่เราไม่ใส่พวกผงชูรส
หรือพวกสารวัตถุกันเสียอะไรอย่างนี้คือเราไม่เลย
และในลูกลอกเนี่ยพ่อก็จะใช้เป็นไส้เทียมนะคะ

ต้องบอกก่อนว่าทำเอาใจคุณพ่อนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยจะเป็นสไตล์คาวบอยคันที่มากๆ
ก็เลยแบบเออวันหนึ่งรู้สึกอยากให้พ่อเขามาอยู่กรุงเทพกับลูกอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกพ่อว่างั้นเดี๋ยวเราจะทำก๋วยเตี๋ยวกันนะ
โดยที่จะแต่งร้านให้เป็นสไตล์พ่อ

ปรุงแบบชามต่อชามวัตถุดิบสดใหม่
และที่สำคัญไม่ใช้ผงชูรสด้วยค่ะ
โดยมีทั้งแบบน้ำและแบบแห้ง หรือใครอยากจะเพิ่มท็อปปิ้งเป็นไข่ยางมะตูมหรือไข่ออนเซนก็เด็ดไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ
เห็นแบบนี้ราคาเพียงแค่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ถ้าใครยังไม่จูใจกับลูกรอกที่ใส่มาในก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะก็
ทางร้านก็มีแบบลวกจิ้มให้เลือกทานกันอีกด้วยค่ะ
เมนูเส้นยังไม่หมดแค่นี้ทางร้านก็ยังมีผัดไทยกุ้งสด
และผัดไทยกุ้งแม่น้ำที่เป็น special menu
ให้เลือกสั่งเลือกทานกันอีกด้วย อีกหนึ่งความอร่อยที่ต้องสั่งเลยก็คือ
หมูสะเต๊ะที่นุ่มลิ้น เสิร์ฟคู่มากับน้ำอาจาด
และน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะสูตรคุณพ่อที่เจ้าของร้านภูมิใจนำเสนออย่างที่สุด
ลูกค้าที่มาทานนอกจากจะได้อิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดแล้ว
ยังสามารถถ่ายรูปเช็คอินลงโซเชียลได้อีกด้วย ร้านเราเปิดเอ่
ทุกวันนะคะจะมีหยุดแค่วันจันทร์วันเดียว
เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ก็คือถ้าเกิดใครจะเข้ามาก็สามารถสอบถามโทรเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ
นับว่าเป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวราคาสบายกระเป๋าแถมด้วยเมนูลูกรอกที่หาทานได้ยาก
ใครอยากไปลิ้มลองความอร่อยแบบไม่ต้องบินไปถึงสุโขทัยก็สามารถมาได้เลยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคันทรี
ตรงข้ามวัดผาสุกมณีจากเมืองทองธานี ครั้งหน้าตลอดกินของเราจะพาไปโดนร้านเด็ดที่ไหนอีกนั้น